ตามความคืบหน้าเพราะว่าเหตุการณ์นี้เมื่อวาน
เหตุนี้ค่ะภาพที่เห็นเนี่ยเป็นกล้องจากด้านหลังรถ
ที่อยู่ดีเนี่ยกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มคนที่เขามาทำร้ายเดินเข้ามา
แล้วก็เหมือนกับพูดอะไรสักอย่างแล้วสาวหมัดใส่แบบนี้เนี่ยนะคะครับ
หลังจากนั้นมีการเอามีดมาแทงด้วยนะ
มีมีดมาแทงและตรงนี้ช็อตนี้น่ากลัวสุดคุณ
คือหยิบปืนมาจะยิงแต่ว่าโชคดีคือกระสุนมันไม่ออกมาค่ะ
คุณดูผู้โดยสารคนอื่นสิครับ
ก็ตกอกตกใจกันสิคะบนรถว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะรถปอหนึ่งสามสี่เนี่ยวิ่งระหว่างเคหะบางบัวทองจตุจักร

หนึ่งคนก็คือถูกแทงแล้วก็ถูกยิงด้วยปืนไทยประดิษฐ์
โดยผู้บาดเจ็บคือนายอนุชาเอี่ยมละเอียดวัย ยี่สิบหก ปี

ก็ลงที่ป้ายหน้าสุภาลัยคอนโดถนนรัตนาธิเบศ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มเลยนะ
สักหกเจ็ดคนก็ขึ้นแท็กซี่หลบหนีไป
ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมล
ผู้กำกับการสพรัฐนาธิเบสก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์วัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันบนรถปอหนึ่งสามสี่เนี่ยนะ
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บหนึ่งรายอาการถือว่าปลอดภัยแล้ว
แล้วก็ชุดสืบสวนเนี่ยเขาก็มีการสืบทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นนักศึกษาอาชีวะย่านดุสิต
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี
ส่วนผู้บาดเจ็บก็ทราบว่าช่วยพ่อทำงานรับเหมาต่อเติม
ตอนนี้หมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วรอให้อาการดีขึ้น
จะมีการเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ผู้กำกับบอกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษา
แต่เป็นความขัดแย้งส่วนตัวในเหตุการณ์เฉพาะหน้า

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้กำกับกันหน่อยนะคะ
ความขัดแย้งมาก่อนเนี่ยไม่น่ามีหรอกครับ
น่าจะเป็นเรื่องของวัยรุ่น ขึ้นมาบนรถแล้วก็ไม่พอใจเพื่อนบนรถเมล์เท่านั้นเองครับ
ไม่ไม่ตามต่างคนต่างมาอยู่แล้วครับหน้าเดอร์มอร์
เขาขึ้นรถที่หน้าเดอร์มอร์ไม่ได้ตามอะไรกันมาฝ่าย
อีกฝ่ายหนึ่งก็มา มาเพื่อจะขึ้นรถกลับบ้าน
อีกฝ่ายหนึ่งก็จะขึ้นรถไปหาเพื่อนผู้บาดเจ็บก็จะขึ้นรถไปหาเพื่อนครับ
ไม่เคยรู้จักกันเลยไม่รู้จักเลยครับ

กลับบ้านแล้วครับนะฮะก็ได้ทำการเย็บแผล
แล้วก็กลับบ้านแล้วรอคุณหมอนัดอีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวถ้าอาการเขาเขาแข็งแรงมากเนี่ย

แต่ระหว่างนี้เราก็สืบสวนสอบพยาน

คนขับรถเมล์กระเป๋ารถเมล์นะครับ
ก็ได้อธิบายรายละเอียดในคดีให้เราทราบหมดแล้วครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสถาบันนะครับ
เป็นเป็นเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของของของเหตุการณ์เฉพาะหน้าครับ
ไม่ใช่คู่อริไม่ใช่เรื่องของสถาบัน
ใช่แล้วก็เนี่ยค่ะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเขายังเล่าด้วยนะ
บอกวันนั้นขึ้นรถที่หน้าเดอร์มอลงามวงวาน
ทีนี้ตอนขึ้นมาเขาก็มานั่งแถวหลัง
แล้วก็เห็นกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุขึ้นตามมา
ทีนี้มันมีการมองหน้ากัน
เขาก็สงสัยว่าเขาก็ไม่ได้รู้จักกลุ่มผู้ก่อเหตุ

เพราะว่าในคลิปจะเห็นนะตอนที่กระเป๋ารถเมย์มาเก็บเงินคนแถวหลัง

พยายามเหมือนเฉง้อมองหน้าคนที่นั่งท้ายรถ
ที่คุณสืบสกุลบอกรู้ไหมว่าคนก่อเหตุเขาเดินมา
เขาพูดอะไร เขาบอกว่าเฮ้ยมึงดึงหน้าใส่กูเหรอ พูดอะไรเออ
แล้วคนเจ็บเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าดึงหน้าอะไร
หลังจากนั้นค่ะถูกสาวหมัดใส่ทันทีเลยนะคะ
ซึ่งผู้บาดเจ็บก็ยืนยันนะ
บอกว่าไม่รู้เลยว่าเกิดจากอะไร
ตัวผมเนี่ยทำงานแล้วไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับสถาบัน แล้วก็ ยืนยันด้วยบอกว่าอ๋อเห รอฮะ
ที่มาทำร้ายเลย แล้วที่สังเกตที่จำได้เนี่ยบางคนในกลุ่มใส่เสื้อสถาบันเป็นรูปองค์พ่อ แ ต่ไม่รู้ว่าเป็นสถาบันไหน ครับ
ส่วนคนที่ยิงใส่เสื้อลายสก๊อต
คนที่แทงใส่เสื้อลายสก๊อตแขนยาวสีฟ้า

จำได้หมดแล้วบอกว่าอยากเจอหน้ามาก
ตอนนี้เขายังปวดแผลที่ผ่าตัดอยู่
เพราะว่าโดนแทงจากสดือทะลุไปที่หลัง

แล้วก็มีฟกช้ำจากการถูกต่อย

ผมจะไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจแน่นอน

เพราะเมื่อวานี้พอมีคลิปออกมา

คิดดูสิคุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเลย

ว่าคนที่บาดเจ็บจะเป็นผู้บริสุทธิ์
หรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบัน